วันนี้เขาจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันนอกรอบใช่ไหม

แล้วก็วันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในธรรมเนียบรัฐบาลย้ำว่านี่คือภาพสดครับคุณผู้ชม

เป็นภาพสดจากทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ฮะ
นี่แหละครับนั่นคือนายเศรษฐาทวีสิน
นะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะค่ะ
ท่านก็กำลังนะครับนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับ
ไปกราบสักการะนะครับที่สารพระภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
คือวันนี้น่าจะมีการตระเตรียม
แล้วก็เตรียมตัวแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วย
ใช่ก็จะใช้โอกาสนี้นะครับ

ว่าพักคุณมีนโยบายอะไร

อะไรต้องเขียนแยกออกมาให้เห็นประชาชน

เป็นสารพระภูมิติดติด ตรงรังนกกระจอกใหม่ติดกับรั้วธรรมเนียบ
มองตรงไปตรงกลางจอเลยนั่นคือนะครับ
ตึกนาลีสโมสร หลังคาแดงๆชมพูชมพู
ตึกนาลีสโมสรแล้วก็ซ้ายมือเมื่อกี้ที่เห็นคนยืนอยู่นั่นนะครับ
ก็รอที่จะสัมภาษณ์กันก็คือนะครับสื่อมวลชนนี่
ผมเห็นใครบ้างคุณสมศักดิ์เทพสุธิน มีคุณอนุทินด้วยนะ
แล้วก็คุณหมอพรมมินนะฮะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ